วบหลานคนดังนะคะซ้อมนักศึกษาติดหนี้พนัน
ใช่ฮะสรุปแล้วทั้งห้าเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แต่บางคนให้การภาคเศษบอกว่าไม่ได้อุ้มไปทำร้าย
แต่แค่อุ้มไปเพื่อจะทวงถามหนี้ทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ
แต่นี่แหละฮะอย่างที่เป็นข่าวดังสภาพสะบักสบอม
ของนักศึกษานุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้
คุณผู้ชมโอ้โหถูกรุมทำร้ายร่างกายนะฮะ
ถูกเอาปืนจี้เอามีดจี้อุ้มขึ้นรถ
และหลังจากนั้นก็ทำร้ายร่างกายกรอกเหล้า
แล้วก็ทำร้ายอีกจนสลบนะครับ
แล้วก็โทรไปให้พ่อของผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ย

เป็นเงินที่เป็นหนี้พนันบอลถึง หนึ่ง ล้านบาท

ช่วงบอลโลกแบบนี้ไปติดพนันกันเป็นล้านนะครับ
แต่ทีนี้พ่อก็ต่อรองกับกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ย
เหลือผ่อนจ่ายผ่อนจ่ายงวดแรกหนึ่งแสนก่อน

หลังจากนั้นลูกชายของเขาคือนักศึกษาดังของมรังสิตเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกปล่อยตัวที่ข้างทางนะ
ตรงถนนรังสิตนครนายกฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลรังสิต
แล้วก็เขาก็ต้องเรียกแท็กซี่ตะเกียกตะกาย

ใช่ฮะโอ้โหบาดแผลชะกันที่ศีรษะเย็บไปสามสิบกว่าเข็มนะครับ
ทีนี้หลายคนก็ติดตามความคืบหน้าในคดีนี้

ล่าสุดเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนเนี่ย
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะ
สองในห้าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง

คนแรกเป็นหลานนักการเมืองคนดังย่านเตาปูน

คนแรกคือนายสิทธิโชคธรรมรักษาหรือว่าตองอายุสามสิบเอ็ดปี

นายบดินอิสระหรือว่าอาร์ตอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนนี้เป็นอดีตนักแบตทีมชาตินะ

ชื่อดังมากฮะโอ้แต่ก่อนทำผลงานเยอะเลย
เป็นแชมป์คู่ผสมเยาวชนโลก สองพันเก้า ที่มาเลเซียนะฮะ
ชนะเลิศกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน
ปี สองพันสิบเอ็ด ที่จีนชนะเลิศเยอรมันโอเพ่น

แล้วก็ได้เหรียญทองแดงจากการแข่งขัน สี่ เกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์
แต่บดินอิสระเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหม
จริงก่อนหน้านี้คือเขาเป็นอดีตแล้วนะคะ
คือเขาเนี่ยเคยไปก่อเหตุตอนนั้นมันกลายเป็นข่าวเช้าที่ดังไประดับโลกเลย
มันเป็นรายการการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแบตมินตันชายคู่
เอาจริงนะเวลานั้นเนี่ยคือมันเป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศระหว่างไทยด้วยกันเอง
แล้วเขาเข้าไปต่อยเอมณีพงศ์จงจิตระหว่างการแข่งขัน

ใช่มันก็เลยกลายเป็นข่าวดังและข่าวเฉาไปเลยช็อกโลกเลยวงการแบตมินตัน
ใช่แล้วเขาก็กลายเป็นอดีตนะอดีตนักแบตทีมชาติ

ส่วนผู้ต้องหาอีกสามคนคือนายปิ๊กนายหนุ่มแล้วก็นายโทน
ก็ถูกนำตัวมาดำเนินคดีด้วยนะฮะ
ทั้งหมดให้การรับสาภาพ

ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเพียงไปรับออกมา

หนี้พนันหนึ่งล้านบาทเดี๋ยวต้องเคลียร์นะ

เป็นหนี้พนันบอลโลกทั้งหนึ่งล้านหรือเปล่า
แต่ในเบื้องต้นออกมาเป็นแบบนี้

แล้วก็เงินจากการพนันอื่นอีก ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ
พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนผู้ก่อเหตุทั้งหมด

พร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
กักขังหน่วงเหนียวและพยายามกันโชคทรัพย์

คุมตัวผู้ต้องหาส่งสารจังหวัดธัญบุรี

ต่อมาในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้หลังจากคุมตัวไปนะฮะ
ทนายความผู้ต้องหาขอยื่นประกันตัว
สารพิจารณาอนุญาตให้ประกันตัวคนละห้าหมื่นบาท

จากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาก็เดินทางกลับทันที
โดยไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนใดเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการทวงหนี้อะไรก็แล้วแต่มันโหดไปนะแบบนี้นะ
แต่ช่วงนี้อย่าเล่นพนันนะบอลโลกเนี่ย

เพราะตำรวจนี่ก็น่าจะยิ่งเข้มงวดเพราะอะไร
มันงวดเข้าใกล้รอบชิงเข้าไปทุกที